มาดูการแถลงข่าวของตำรวจนะคะที่มีการแถลงข่าวเรื่องม็อบยี่สิบเก้า
สิงหานะคะซึ่งวันนี้ทางพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะได้แถลงที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ถึงกรณีการชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะบอกว่ามีการชุมนุมสามกลุ่มค่ะ
ก็คือกลุ่มไทยไม่ทนกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชน
และกลุ่มก่อความวุ่นวายที่สามเหลี่ยมดินแดงอันนี้คือการแถลงของตำรวจนะคะ
มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ไปปฏิบัติหน้าที่ยังจุดเกิดเหตุ
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้สองรายเป็นเยาวชนหนึ่งค่ะ
ส่วนรายอื่นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจนั้นดำเนินการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย
ไม่ให้เหตุความวุ่นวายไปกระทบกับผู้ที่พักอาศัยในพื้นที่ใกล้เคียง
ใช้น้ำเป็นหลักและใช้แก๊สน้ำตาลน้อยลงเพราะว่าไม่ต้องเกิด
ไม่ต้องการให้เกิดเหตุรุนแรงมากขึ้น
แต่ถ้าหากว่าผู้ชุมนุมใช้กำลังทำร้ายบุคคลอื่น

ขณะที่พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
จับกลุ่มผู้ที่ก่อความวุ่นวายที่แยกดินแดงได้ ยี่สิบเก้า รายค่ะ
เป็นเยาวชนถึงสิบสามรายพร้อมของกลางระเบิดปิงปองหนึ่งร้อยลูก
ระเบิดแสวงเครื่องสามสิบลูกประทัดยักษ์ห้าสิบหกลูก
พลุควันสี่สิบสี่ลูกลูกแก้วห้าสิบลูกหนังสติ๊ก
และอาวุธมีดจำนวนมากนะคะก็ได้นำส่งดำเนินคดี
ข้อหาร่วมกันสมคบกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองแล้วค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังพบขวดเครื่องดื่มชูกำลังประดิษฐ์เป็นระเบิดเพลิงด้วยนะคะ
ส่วนที่สารแขวงดุสิตนั้นมีการนัดไต่สวนคำร้อง
เพิกถอนการประกันตัวกลุ่มทะลุฟ้า สิบห้า คน
ถ้าจำกันได้คุณผู้ชมค่ะคดีนี้สืบเนื่องมาจาก
กลุ่มทะลุฟ้าสาดสีที่หน้าสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
วันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
พนักงานสอบสวนก็ยื่นเรื่องขอเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวเอาไว้นะคะ
วันนี้ค่ะกลุ่มสมาชิกกลุ่มทะลุฟ้า
นายนวพลต้นงามหรือไดโน่นายปวริศแย้มยิ่ง
นายชาติชายไพรินนายทวีเที่ยงพิเศษและพวกรวมสิบห้าคน
ก็ไปรับฟังการไต่สวนที่สารแขวงดุสิตนะคะ
นายนวพลหรือนายโน่บอกว่าการสาดสีนั้น
เป็นการแสดงออกตามสิทธิและเสรีภาพทางรัฐธรรมนูล
แต่มีกฎหมายกลุ่มทรราชและพระเด็จการปิดกั้นสิทธิของประชาชน
ก็ยืนยันจะต่อสู้ตามแนวทางสันติวิธีต่อไปค่ะ